คุณผู้ชมคะที่สุรินทร์ค่ะเขาก็มีการจัดงานปีใหม่กัน
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูหน่อย

เดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะจ้องดีเลยนะ

วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบ

เอาลงแล้วลงแล้ว

ผมชอบผมชอบคุณคุณน้าคุณป้าเมื่อกี้

มองแล้วเป็นอะไรคะคุณ

แต่ผมเชื่อนะผมเชื่อว่ามันก็เป็นอย่างนั้น
เป็นเรื่องผีโพงกระสือหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันคุณผู้ชม
นี่มันลอยอยู่กลางสวนยางท้ายหมู่บ้านเลยค่ะ
ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์

หยิบมือถือออกมาถ่ายคลิปวิพากษ์วิจารณ์กัน
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะบางคนก็บอกว่า

ชาวบ้านบางคนบอกไม่ใช่แสงไฟวาบนั่น
ผีโพงผีโพงชอบออกมาตอนกลางคืน
ทีนี้เด็กที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเนี่ย
เขาเชื่อเขาเชื่อว่าคือผีโพง
ตามคำบอกเล่าของผู้หลักผู้ใหญ่
เดี๋ยวไปฟังว่าผู้ใหญ่เคยบอกอะไรให้กับเด็กเขาถึงเชื่อว่าคือผีโพงค่ะ

เป็นไงมั่งเห็นเมื่อกี้
ครับเนี่ยขนาดน้องๆนะครับ วันนี้มา

ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกก็

โอ้ครับ
นี่แหละคือเขาก็เชื่อกันไงว่าผีโพง
ผีโพงจริงมันก็จะเหมือนกับว่านผีโพงอะ
ที่เขามีวิชาอาคมเขาเลี้ยงเอาไว้
แล้วก็เนี่ยจะมีการออกมาปล่อยมาหากินตอนกลางคืนอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืน

แล้วพอมีคนเห็นแสงแดงวาบเนี่ย
ลอยอยู่ก็เลยมีการชี้ให้ดูกันว่ามันคืออะไร
ลอยอยู่แป๊บนึงแสงนี้ก็หายไป

นี่ตั้งแต่ทุ่มนึงจนถึงสามทุ่มเนี่ย
ชาวบ้านเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้มาโพสต์
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่อกันบอกว่านี่คือผีโพง
แล้วคงจะอยากจะมาร่วมฉลองปีใหม่